เอามาเรื่องของเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังครับ
ก็สืบเนื่องจากคดียิงปืนขึ้นฟ้าที่นครศรีธรรมราช
มันก็ต่อเนื่องมาถึงบ้านพักของตัวเองที่กรุงเทพ
แล้วก็มีคดีที่ตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะ
ตำรวจสนคันนายาวเจ้าของพื้นที่เนี่ยออกหมายเรียก
ให้มารับทราบข้อหาเสพยาเสพติดเนี่ยครั้งหนึ่งแล้ว

วันนี้ออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองนะฮะเสกก็มานะครับ

เสกโลโซเสกสรรสุขพิมาย
ก็มากับทนายความแล้วก็อีฟแฟนสาวนะครับ
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

พนักงานสอบสวนก็ใช้เวลาในการสอบปากคำต่างอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ
นี่ฮะหลังจากนั้นเสกโลโซก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
โดยบอกว่าก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่ว่าขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยืนยันคำเดิมว่าที่พบ สารเสพติดในปัสสาวะเนี่ยไม่จริงนะฮะ

ก็เพราะว่าตนนั้นทานยาไบโพล่าแล้วก็ยานอนหลับ
โดยวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้จะเอาตัวยาไปให้แพทย์ตรวจสอบ
แล้วจะนำใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลมาส่งให้กับตำรวจอีกครั้ง
เพื่อยืนยันว่าตนไม่ได้เสพยาเสพติดอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นจึงขอความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
คือเสกเขาบอกอย่างนี้ครับคุณเห็นมาสอน
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาที่ตำรวจไปตรวจค้นในบ้านพักของตนเนี่ย
ก็ไม่เจอสารเสพติดหรือว่าอุปกรณ์การเสพนะ
แล้วบอกว่าแฟนสาวเขาอยู่ในห้องกับผมด้วยนะ
ถ้าผมเสพยาเสพติดเนี่ยแฟนผมต้องรู้ต้องเห็นด้วยสิ
แล้วถ้าตรวจปัสสาวะแล้วก็ต้องฉี่สีม่วงทั้งคู่สิ
แฟนสาวถึงไม่มีปัสสาวะสีม่วงนะครับ
และในวันนั้นนะครับถ้าตนจะไม่ให้ตรวจปัสสาวะก็ได้นะ
ตนก็ยังให้ตรวจปัสสาวะนั่นคือการแสดงความยืนยันบริสุทธิ์ของตัวเองในระดับหนึ่ง
เสกบอก แต่ความจริงถ้า
ถ้าตำรวจขอตรวจก็ต้องให้ตรวจนะคะ
มันไม่พบที่แฟนสาวมันก็เขาก็อาจจะไม่ได้เสพหรือยังไงนะฮะ

เพราะเขายังคงยืนยันนะครับว่าไม่ได้เสพยาเสพติดจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้อง ทนายแขกของผมเนี่ย
จะไปตามใบรับรองแพทย์แล้วก็เอายาที่ผมมีอยู่ที่บ้านเนี่ยมามอบให้เขา
จากนั้นก็เสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ของตำรวจ ผมก็ไม่ต้องมาที่โรงพักนี้แล้ว
เนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยพอเข้าไปที่ห้องผมแล้วนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พบ ยาเสพติดแต่อย่างใด
และไม่พบอุปกรณ์การเสพแต่อย่างใด
และที่สำคัญคืออีฟเนี่ยเขาอยู่ในห้องกับผม
และอีฟก็ได้ตรวจสารเสพติดด้วยหรือตรวจฉี่ด้วยที่นครบาลเนี่ยนะครับ

อันนี้คือสิ่งที่นักข่าวไม่ได้นำเสนอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอความเป็นธรรมกับผมด้วย
ว่าอีฟอยู่ในห้องกับผมเนี่ย ถ้ามีการเสพยา อีฟก็น่าจะมีสารเสพติดหรือสีม่วงด้วย
เราก็เสนอให้แล้วนะครับคุณเสกครับว่า คุณอีฟเขาตรวจแล้วเขาไม่พบ ปัสสาวะสีม่วง

เสกโลโซบอกว่าตอนนี้กำลังรอใบแถลงการที่เป็นการเซ็นรับรองจากเจ้าวาดวัดเขาขุนพนม
และคณะกรรมการวัดว่าวันนั้นตนยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยเป็นการยิงเพื่อแก้บน
ก็ยืนยันว่าไม่มีความกังวลใจอะไรทั้งคดียิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็คดีสารเสพติดนะครับ
เนื่องจากมั่นใจในพยานหลักฐานที่ตนมีอยู่นะครับ
หลังจากนี้ไปก็จะใช้ชีวิตปกตินะครับก็คือจะไปเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ต
บอกว่าเขาก็ไปได้เขาก็ขออนุญาตศาลไป
จะไม่กระทบกับชีวิตของเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ก็ฝากขอโทษประชาชนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนตำรวจ เปิดเผยว่าหากผู้ต้องหานะครับที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ผู้ต้องหาก็ต้องเอาตัวยารักษาไบโพล่ามามอบให้กับตำรวจ
แล้วตำรวจก็จะนำตัวยาไปส่งพิสูจน์อย่างละเอียด
ซึ่งตำรวจยืนยันว่าก็มีข้อมูลรายละเอียดพอสมควรนะครับ
ก็ถือว่าต้องเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไปทางหลักวิทยาศาสตร์
แต่ทีนี้วันนี้ตำรวจพูดถึงเรื่องของการที่ไปตรวจค้นบ้านของเสกวันนั้นแล้วประตูเขาพังคุณเขียนมาสอน
คือเสกบอกว่าจะมีการฟ้องร้องไงว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเนี่ย

ฟ้องร้องเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์เหมือนกับจะเรียกค่าเสียหายในวันที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น
เพราะว่าเอาช่างมาซ่อมตั้งหลายหมื่น
ตำรวจยืนยันว่าก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะคะ

ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่าเหตุหรือว่าเกินอำนาจนะคะตำรวจยืนยันแบบนี้ ก็พันตำรวจโทอำนาจพุ่มวงรองผู้กำกับการสอนอคณะยาว
ท่านก็พลิกกฎหมายมายืนยันเลยนะบอก
ฝ่ายปกครองหรือตำรวจที่ทำการค้น สั่งเจ้าของหรือคนอยู่ในนั้น
หรือผู้รักษาสถานที่ซึ่งจะค้นให้ยอมเข้าไปโดยมิห่วงห้าม
อีกทั้งให้ความสะดวกตามสมควรทุกประการในอันที่จะจัดการตามกฎหมาย
ทั้งนี้ให้พนักงานผู้นั้นสามารถแสดงหรือถ้าค้นได้
สามารถแสดงหมายหรือค้นได้โดยไม่ต้องมีหมาย

ถ้าบุคคลดังกล่าวไม่ยอมให้เข้าไปเจ้าพนักงานมีอำนาจ
ใช้กำลังเพื่อเข้าไปในกรณีจำเป็น
จะเปิดหรือทำลายประตูบ้านประตูเรือนหน้าต่าง
รั้วหรือสิ่งกีดขวางอย่างอื่นทำนองเดียวกันนั้นก็ได้

ถ้าเสกจะฟ้องกลับก็ว่ากันมาก็ดูกันไปตามข้อกฎหมาย
เบื้องต้นตอนนี้เสกโลโซก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานและเสพยาเสพติด

มีใครไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ในกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็ยืนยันว่าถ้าตรวจสอบแล้วเสก

ก็จะต้องขยายผลว่าซื้อมาจากใคร

มีใครร่วมเสพด้วยบ้างนะคะ